ดอกฝ้ายคำสีเหลืองสวยงามมากเลย
จะถ่ายภาพมุมไหนก็ดูสวยงามจริง
งามมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วค่ะ
เรียกว่าเป็นช่วงท้ายแล้วของฤดูหนาวนะคะ
ย่างเข้าสู่ฤดูร้อนในช่วงต้นสัปดาห์หน้าหรือว่าต้นเดือนเนี่ยก็จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยและที่สำคัญเลยค่ะต้องเช็คสภาพอากาศเพราะว่าแม้จะเป็นฤดูหนาวแต่ก็มีทั้งร้อนและมีฝนด้วยเช่นเดียวกันค่ะตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนอกจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วนะคะดูข้อมูลจากเว็บไซต์วินดี้ค่ะนี่จะแสดงให้เห็นถึงอุณหภูมินะคะว่าภาคเหนือยอดดอยยอดภูยังคงมีอากาศหนาวเนื่องจากว่ามีกระแสลมฝ่ายตะวันตกตอนบนเนี่ยพัดมาอยู่ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันช่วงกลางวันสิคะจะสังเกตได้ว่าพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยปรากฏขึ้นหลายพื้นที่เรียกว่าจะเกือบทั่วประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะร้อนอบอ้าวร้อนแสบผิวก็ต้องระมัดระวังกันด้วยขณะที่ภาคใต้นะคะจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมาแต่ว่าเป็นกำลังอ่อนจึงทำให้ช่วงนี้ภาคใต้ฝนน้อยลงแล้วก็คลื่นลมสงบดีค่ะส่วนสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือวันที่ สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์จะมีฝนตก

เกิดขึ้นได้ประมาณร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะแนะนำว่าเกษตรกรควรงดตากพืชผลการเกษตรในช่วงกลางแจ้งระมัดระวังอันตรายจากลมพัดแรงและควรปลูกพืชอายุสั้นที่ใช้น้ำน้อยส่วนทะเลภาคตะวันออกคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะมาดูกันที่ภาคใต้กันบ้างนะคะกลางวันร้อนแดดดีค่ะแต่มีโอกาสเกิดฝนเช่นกัน
พืชจำพวกหนอนกันด้วยนะคะ